คุณผู้ชมครับพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้อีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
น้ำท่วมแบบนี้สภาพการจราจรถนนหนทางเองก็กระทบพอสมควร
รถติดก่อนหน้านี้เป็นสิบ สิบกิโลเมตร เพราะว่าเดินทางไปไหนไม่ค่อยได้
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยหลายจุดระดับน้ำเริ่มลดลงก็จะเหลือเศษซากปรักหักพังแล้วก็โคลนต่างๆที่ต้องเร่งทำความสะอาด
แต่ว่าบางจุดเองต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหม่ที่จะทยอยมาแล้วนะครับ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดพร้อมกันกับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่ครับ

ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทำให้เกิดน้ำป่าละลอกใหม่
ไหลบ่าลงมาจากเทือกเขาตะนาวศรีพยายามจะข้ามถนนเพชรเกษมนะคะ
เพื่อระบายลงสู่ทะเลค่ะปริมาณน้ำนี้นะคะทำให้น้ำท่วมขังเพิ่มเติมในพื้นที่อำเภอบางสะพาน
และพื้นที่อำเภอทับสแกบางส่วนค่ะ จุดที่วิกฤตหนักที่สุดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือที่อำเภอบางสะพานค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะที่ถนนเพชรเกษมตรงสี่แยกบางสะพาน
น้ำป่าไหลเชี่ยวเข้าท่วมถนนนะคะรถเล็กจมเกือบมิดหลังคาค่ะ
รถใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ทีมข่าวเดินทางเข้าไปสำรวจในพื้นที่
พร้อมกับทหารอากาศจากกองบินห้าพบว่าตรงสี่แยกนั้นนะคะ
น้ำแห้งแล้วค่ะแต่ถนนยังชำรุด
เมื่อเดินทางต่อเข้าไปยังโรงพยาบาลบางสะพานนะคะ
ตลอดสองข้างทางพบว่ายังมีน้ำท่วมขังถนนอยู่
น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวค่ะรถเล็กไม่สามารถผ่านได้

ส่วนผู้ป่วยซึ่งอยู่ในภาวะวิกฤตต้องเคลื่อนย้าย
เนื่องจากโรงพยาบาลไฟดับตั้งแต่เมื่อวานนั้น
ทหารลำเลียงออกมาส่งต่อยังโรงพยาบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์

สำหรับโรงพยาบาลบางสะพานนั้นจะปิดทำการ สาม วันค่ะ
เมื่อน้ำลดนะคะกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพ
จะระดมทีมวิศวกรเข้าไปกู้ระบบปรับปลาระบบออกซิเจน
ระบบการทำงานของเครื่องมือแพทย์รวมทั้งระบบบำบัดน้ำเสีย
ซึ่งทั้งหมดเป็นหัวใจสำคัญของโรงพยาบาลในทันทีค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวกำลังเดินทางออกมาจากพื้นที่ในช่วงบ่ายนั้นนะคะ
ปรากฏว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
เพราะปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงเช้า
เติมน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองลอยให้ล้นออกมาซ้ำ
รวมทั้งน้ำที่มาจากเทือกเขาตะนาวศรีด้วยนะคะ
ท่วมถนนเพชรเกษมบริเวณหนองย่าปล่องค่ะ
ทำให้สะพานขาดทั้งฝั่งขาขึ้นและขาล่อง
แต่เจ้าหน้าที่ได้แก้ไขปัญหาด้วยการสร้างสะพานเหล็กชั่วคราว
ให้สามารถระบายการจราจรที่ติดขัดสะสมไปได้ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมที่จำเป็นต้องเดินทางลงสู่ภาคใต้นะคะ
สามารถใช้ถนนเพชรเกษมได้บางช่วงค่ะ
และสามารถใช้เส้นทางเลี่ยงได้ดังนี้นะคะ
เส้นทางแรกค่ะที่อำเภอทับสแกนะคะ

สามสี่ห้าเก้า สามแยกบ้านกรูด ปากคลองบ้านกรูดค่ะ
เส้นทางที่สองที่อำเภอบางสะพานค่ะ

สามแยกสะพานชายทะเลนะคะ

นอกจากนี้นะคะทีมข่าวยังขับรถตะเวนดู
ถนนเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
พบว่ายังมีน้ำท่วมขังบางจุดค่ะ
ที่ไม่สามารถระบายได้ทั้งที่ห่างจากทะเลไม่ถึงสองกิโลเมตรนะคะ
และโรงเรียนยังประกาศปิดเรียนอย่างต่อเนื่องค่ะ

เขาช่องกระจกเนี่ยอยู่ติดกับบริเวณคลองบางนางรมนะคะ
ซึ่งเป็นคลองธรรมชาติที่ระบายน้ำป่าที่ไหลหลากจากด้านบน
ลงสู่อ่าวประจวบหรือว่าอ่าวไทยนั่นเองนะคะ
ทีมข่าวเดินทางมาสังเกตการณ์ที่นี่ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
จะเห็นว่าน้ำป่าที่ไหลมาจากด้านบนเนี่ยค่ะ
มีสีขาวขุ่นตัดกับสีน้ำทะเลนะคะ
ซึ่งถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกลงมาซ้ำเติมวิกฤตที่วิกฤตหนักอยู่แล้วนะคะ
คาดว่าพรุ่งนี้ค่ะน้ำจะสามารถระบายลงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณปากคลองบางนางลมอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ